มาดูความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่มีรุ่นน้องผู้หญิงมหนึ่งถูกรุ่นพี่ผู้ชายมสามไปข่มขืน

พอบอกครูครูก็ให้ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินมากิน
สุดท้ายน้องแพ้ครับต้องเข้าโรงพยาบาล
ทีนี้พ่อแม่ก็บอกว่าทำไมโรงเรียนถึงไม่ยอมไปแจ้งแล้วก็ไม่ดำเนินคดี
ไม่เอาผิดกับนักเรียนที่ไปข่มขืนลูกของเขา
แถมโรงเรียนยังจะปรับเขาหนึ่งหมื่นบาทถ้าไม่นำลูกกลับไปเรียนโดยที่ไม่มีเหตุอันควรด้วย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมีการออกมาเปิดเผยจากตำรวจของสพนสูงที่จังหวัดนครราชสีมา
คือเขาพาน้องบีน้องคนนี้ขออนุญาตเป็นน้องบีนะฮะนามสมมุตินะฮะนักเรียนชั้นมหนึ่งอายุสิบสามปี
อยู่ที่ตำบล ด่านคล้าอำเภอโนนสูงไปชี้จุดเกิดเหตุคือห้องน้ำในโรงเรียน
ไปประกอบหลักฐานการทำสำนวนส่งดำเนินคดีกับเด็กชายรุ่นพี่อายุ สิบหก ปี ซึ่งเรียนอยู่ชั้นม สาม โรงเรียนเดียวกัน
ข่มขืนน้องบีในห้องน้ำ
แล้วก็ถูกตำรวจจับกลุ่มในคดีพรากผู้เยาว์

แล้วก็กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ตอนนี้ถูกนำตัวไปส่งฟ้องต่อสารและตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ว่าคดีนี้มีข้อสังเกตและผิดปกติบางประการ

ต้องเอาเอกสารหลักฐานไปร้องเรียนกับมูลนิธิปวีนาหงษกุล

ลูกสาวเขาเนี่ยถูกรุ่นพี่ล่อลวงไปข่มขืนในห้องน้ำตั้งแต่ สิบเอ็ด มิถุนายน
แต่มาทราบเรื่องหลังผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วครับ
เนื่องจากเอ๊ะทำไมลูกสาวมีอาการผิดปกติ
อันนี้เป็นภาพจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เกิดเหตุนะฮะ
ลูกสาวผิดปกติทั้งเรื่องของจิตใจ
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวชอบทำร้ายตัวเอง

ถูกรุ่นพี่ล่อลวงไปในห้องน้ำเปรียว

สุดท้ายลูกยอมรับจริงแล้วก็ติดใจที่ว่า

นะฮะเอาไปฟังเสียงของแม่ของน้องที่เป็นผู้เสียหายนะครับ

แต่ไปแจ้งความแล้วตำรวจให้เรามาเอาตัวลูกไปตรวจร่างกาย
หนูได้หนูได้กันจริงไหมได้จริงแม่เอาหนูไม่ต้องไม่ต้องอาย
ต้องอะไรนะลูกเราก็เลยแกล้งอำลูกว่าเอ้าทำไมทำไมพี่บีเขาเก่งจังเลยอะ
เขาสามารถเอาหนูเข้าไปทำอะไรก็ได้แล้วเขาก็เตรียมยาคุมไว้ให้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่แม่ยาอันนั้นน่ะครูเป็นคนให้หนูเอาแล้วทำไมครูถึงให้ล่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วหนูรู้ไหมยาอะไรไม่รู้นั่นน่ะคือยาคุม
คือแม่ก็พยายามตะล่อมถามคือบางทีลูกไม่กล้าที่จะบอกเรื่องแบบนี้กับ
กับพ่อแม่แม่ก็พยายามตะล่อมถามไม่ต้องอายนะเล่าให้แม่ฟังมา
บอกว่าหลังจากที่ไปแจ้งความแล้วเนี่ยผู้ปกครองของน้องม๓
ที่เป็นคนทำและผอเสนอเงินมาสี่หมื่นบาท
เพื่อให้จบเรื่องกันไปเอาไปสี่หมื่นจบเรื่องนะแต่
ทางฝ่ายของตัวเองเนี่ยเป็นผู้เสียหายไม่ยอมอยากให้เอาเรื่องอย่างถึงที่สุดนะครับ
ทีนี้ทางด้านของภูมิในการโรงเรียนชี้แจงว่าได้สอบถามเด็กทั้งสองคนแล้ว
แต่เด็กบอกว่าไม่ได้มีอะไรกันเป็นเพียงการดูดคอเท่านั้น
ผู้ปกครองของเด็กทั้งคู่ก็บอกว่าใช่เหรอ
ตอนแรกเนี่ยทางด้านผอบอกว่ารับรู้แล้ว
แล้วทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจเอาความอะไรกันส่วนเรื่องที่คุณครูเนี่ยเอา
ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินให้เด็กผู้หญิงกินนั้นจากการสอบถามคุณครูแล้ว
คุณครูบอกว่าเป็นการช่วยเด็กตามหลัก
วินยูชนเท่านั้นไปฟังเสียงผออีกท่านหนึ่งนะฮะ
พอเกิดเหตุปั๊บวันต่อมาผมก็เอ่อ
เรียกเด็กทั้งคู่ขึ้นไปคุยนะครับ
ถึงสองครั้งเลยนะครับแต่ว่า เด็กมันมันบอกว่า
มันไม่ได้มีอะไรกันแบบนี้นะครับมันบอกว่ามันดูดคอกันเฉย
นะครับแล้วก็ผู้ปกครองอะผู้ปกครองก็รับรู้ด้วย
แล้วก็ไม่เอาเรื่องครับเรียกมาสองครั้งแล้วนะครับ
แล้วก็มีอาจารย์อาจารย์ท่านหนึ่งคุณครูท่านหนึ่งก็คือ
พอทราบเรื่องแล้วก็เอายาคุมฉุกเฉินให้กับน้องกินเขาบอกว่าเขา
เกิดเหตุมาแล้วเขาสงสารเด็กครับเขาทำไปเยี่ยงวินยูชน
ครับครับผมเขาเป็นห่วงเด็กกลัวว่าเด็กเวลามีท้องมาแล้วมันจะ
มันจะยากอย่างนี้นะ อ่าซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเด็กเขาแค่ดูดคอกันจริงจริง
หรือว่าเขามีอะไรกันตามคำให้การเพราะตอนนี้เหมือนไม่ตรงกันนะฮะ
ทีนี้มันมีประเด็นที่ว่าเอาแล้วที่โรงเรียนเสนอเงินสี่หมื่นบาท
ให้จบเรื่องจริงหรือเปล่าพอบอกว่าไม่เป็นความจริง
แต่โรงเรียนจะให้เงินสองหมื่นบาทในการช่วยเยียวยาเท่านั้นแต่ผู้ปกครองเองก็ปฏิเสธไป
ขณะที่ฝากฝั่งพ่อของเด็กชายอายุสิบหกปีคนนั้นเนี่ยนะฮะ
บอกว่าหลังเกิดเรื่องก็ไปเจรจากันที่สพนสั่งแล้วนะฮะ
ครอบครัวของเด็กผู้หญิงก็ถามว่าจะเยียวยาเท่าไหร่เขาก็บอกว่าเขาช่วยสองหมื่นได้ไหม
แต่อีกฝ่ายต้องการหกหมื่นเขาบอกว่าเขาไม่มีปัญญาหามาให้ละหกหมื่น
มีแค่สองหมื่นเพราะไม่ได้รวยอะไรยอมรับลูกชายทำผิดจริง
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายยืนยันคุณผู้ชมลูกชายไม่ได้ข่มขืนฝ่ายหญิง
แต่ว่าฝ่ายหญิงสมยอมเองขอแก้ข้อมูลนิดนึงนะฮะ
ฝ่ายหญิงเขาต้องการเงินหกแสน หกแสนบาทไม่ใช่หกหมื่นนะหกแสน
แต่ว่าฝ่ายผู้ชายเขาบอกว่าเขามีแค่สองหมื่นนะฮะ
แล้วฝ่ายชายยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนน้องผู้หญิงสมยอมให้เขาทำเอง
ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล
น้องสองคนยังอายุยังน้อยอยู่เลยครับมหนึ่งกับมสามอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบร้อนในการทำอะไรแบบนี้ละกัน
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอะ นะครับ